ขอสารฝันของพระเอกผู้ล่วงลับคุณปอทฤษฎี
ด้วยการสร้างบ้านสวนหลังเล็ก
แล้วก็มีการปลูกดอกมะลิดอกไม้ที่คุณปอทฤษฎีชอบด้วย
รวมไปถึงเป็นชื่อของลูกสาวตัวน้อยไงน้องมะลินะคะ
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมก็มีแฟนคลับที่ยังคงรัก

เดินทางไปร่วมจัดสวนที่บ้านในจังหวัดบุรีรำกันด้วย

พระเอกน้ำดีลูกอีสานปอทฤษฎี
เคยมีความฝันอยากปลูกบ้านสวนหลังเล็ก
ไว้ที่บ้านเกิดจังหวัดบุรีรำ
แต่ครอบครัวสหวงก็ไม่ลืมสานต่อความฝันของลูกชายคนโตผู้ล่วงลับ
สร้างบ้านหลังเล็กมีพื้นที่สำหรับทำไร่นาสวนผสม
และที่ลืมไม่ได้คือสวนดอกมะลิ
ดอกไม้ที่ปทฤษฎีชอบมากที่สุด
โดยคุณพ่อสงวนตั้งใจจะให้เป็นตัวแทนของหลานสาวตัวน้อย
ที่จะได้อยู่คู่กับบ้านของพ่อปอตลอดไป
เช่นเดียวกับเหล่าแฟนคลับที่ยังเดินทางมาจากต่างจังหวัด

และลงมือทำสวนไปพร้อมๆกับครอบครัวของพระเอกชื่อดังด้วย
เวลามะลิมา แม่โบมาหรือญาติพี่น้องมา
ก็จะได้มาพักผ่อนที่นี่ก็ ก็เลยมา มาร่วมกันจัดสวน
พอดีคนที่รักปอเนี่ยนะหรือที่เรียกว่าแฟนคลับ
ก็ เป็นมืออาชีพ เป็นผู้รับเหมาในการจัดสวนอยู่แล้ว
มาจากระยอง ก็ขนต้นไม้มา อยากให้เป็นสัญลักษณ์
อยากให้เป็นส่วนของหลานมะลิ ให้ให้ให้เป็นสัญลักษณ์
ให้พ่อปอรู้ว่าสวนนี้สวนที่เขารักนั้นมีมะลิมาอยู่ด้วย